ไปดูที่ปฏิบัติการไปจับกลุ่มยาบ้าครั้งโมโหลานเพราะว่าได้ถึงสิบสองล้านเม็ด
ผู้ต้องหาเนี่ยเอาใส่รถตู้ลักลอบขนมานะฮะ
ตำรวจตามไปถึงรถเลยไปจอดที่ปั๊มน้ำมันที่หนองมูลลำพู
เอารถกระบะไปจอดดักหน้าดักหลังแต่คนร้ายขับชนอืม
แล้วก็หนีข้ามจังหวัดไปจนมุมในป่าอ้อยที่จังหวัดเลย
นี่เห็นไหมฮะรถตู้คันนี้นี่ฮะชนไปแล้วครับ
คือเจ้าหน้าที่อุตส่าห์จอดดักหน้าดักข้างดักหลังแล้วนะ
ไม่รอดอะ เขารู้ตัวแล้วว่านั่นคือตำรวจมาเขาแหม่ไปเลยครับ

ที่วางของของปั๊มแล้วก็ไปเลยครับนะฮะประหนึ่งเป็นฉากในภาพยนตร์
แต่ว่านี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเป็นภาพในกล้องวงจรปิด
ของปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัด
น้องบนลมภูนะรถตู้คันนี้ไปจอดเติมน้ำมัน
ครับหลังจากนั้นรถกระบะของตำรวจปราบรามยาเสพติด
อย่างที่เห็นเลยจอดดักหน้าดักหลังนะฮะแล้วก็
หนีไปพนักงานปั๊มเองก็ต้องวิ่งหนีฮะ
เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะตำรวจเองก็ไม่ลดละ
ขับรถไล่ตามจนกระทั่งไปจับกลุ่มได้คนร้ายเนี่ย
เอารถตู้ไปจอดซุกซ่อนไว้ในป่าอ้อยริมถนนในจังหวัดเลย
นะได้ของกลางได้ผู้ต้องหาครบแล้วครับนะผู้ต้องหามีสองคนคือ
นายศรีการทองแผ่นอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วก็นายกิติศักดิ์กันเกรดแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ของกลางก็มียาบ้าถึงยี่สิบสี่กระสอบนับไปนับมาคุณผู้ชมมันเยอะมากอะ
สิบสองล้านเมตรอะ นะถ้ามันเล็ดลอดไปนี่มูลค่ามันจะเท่าไหร่ อืม
แล้วก็คนที่จะไปเสพอีกเท่าไหร่นะฮะผู้ต้องหาเองก็สารภาพทำมาแล้วห้าครั้ง
ได้ค่าจ้างในการขนก็ครั้งละห้าหมื่นบาทนะครับการจับกลุ่มครั้งนี้ตำรวจเขาสืบสวน
ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนใช้รถตู้ลักลอบขนยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็จะไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็เลยวางแผนสกัดจับนะฮะ
ก็ไปเจอที่หนองบนลมภูล่าสุดพลตำรวจโทวิษณุประสาททองโอสถ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทชินพัฒน์สารสิน
ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดแถลงการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็เป็นการสกัดกั้นผู้ค้ายามรายสำคัญในช่วงโควิดสิบเก้าด้วย
รวมทั้งหมดเก้าคดีนะพร้อมกับยึดของกลางได้จำนวนมาก
มียาบ้าทั้งหมดทั้งมวลนะทั้งหมดที่แถลงข่าวเก้าคดีเนี่ย
สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเมตรนะไอซ์อีกสองร้อยสามสิบกิโลกรัม
เคตามีนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเฮโรอีนหกกิโลกรัม
แล้วก็กัญชาอีกสี่ร้อยกิโลกรัมนะฮะหนึ่งในคดีที่แถลงก็คือการสกัดจับล็อตใหญ่
จากนี้ก็ยังมีคดีการจับกลุ่มนายจิตปูลนะฮะ
ซึ่งเป็นบุตรชายของดารานักแสดงรุ่นใหญ่พร้อมกับพวกรวมห้าคน
ตำรวจขยายผลมาจากการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดผ่านสื่อโซเชียล
แล้วก็มีการขายทางไลน์ทางทวิตเตอร์
ลูกค้าไปสั่งเยอะทั้งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ใกล้เคียง
แล้วก็จะไปซุกซ่อนยาเสพติดใส่กระป๋องเป็นใส่กระป๋องแป้ง
แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าทางปรายศนีย์นะฮะก็สามารถตรวจจับได้ทั้งหมดนะครับ